เราไปดูเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเพราะว่าเสาไฟฟ้าหักโค้นลงมา
ล้มทับร้านค้าแล้วก็รถยนต์ของประชาชนเสียหายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารถเครนครับ
ซึ่งใช้ในการก่อสร้างทางยกระดับบริเวณกรุงเทพกรีธา

ทำให้หลังจากนั้นเองนั้นสายไฟฟ้าก็ดึงรั้งเสาไฟฟ้าเนี่ย
โค้นลงมาทับร้านค้ารถยนต์ของประชาชนจนเสียหาย
เหตุการณ์นี้ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเขตลาดกระบังเร่งเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณปากซอยกรุงเทพกรีธาแปดเขตบางกะปิในทันที
เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ได้รับอันตรายก่อนจะเริ่มซ่อมแซมนะครับ
หลังจากที่รถเครนขนาดใหญ่ โดยรถเครนคันนี้นั้นคือใช้สำหรับ
ก่อสร้างโครงการทางยกระดับกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่
เพื่อจะเชื่อมต่อถนนกาญจนาพิเศษ
รถเครนนะครับล้มทับเสาไฟฟ้าสองต้น
จนทำให้เสาไฟฟ้าเนี่ยก็ล้มทับร้านประดับยนต์ ร้านอาหารและรถยนต์ของประชาชนเสียหายครับ
จากการตรวจสอบแล้วทราบว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นรถเครนกำลังดึงเสาเข็มที่อยู่ช่องกลางถนน
แต่ว่ารถเครนนั้นไม่สามารถจะทรงตัวได้ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดีหน่อยครับสบายใจได้เพราะไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็เตรียมนำตัวผู้ที่ควบคุมรถเครนไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังส่งผลให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณปากซอยกรุงเทพกรีฑา แปด
ไม่มีไฟฟ้าใช้จนกว่าที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจะติดตั้งเสาไฟฟ้าพร้อมเดินสายไฟให้แล้วเสร็จ
เบื้องต้นก็ประเมินว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดนับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
น่าจะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ประมาณสักทุ่มครึ่งนับจากนี้ไปก็อีกไม่กี่นาที
หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่แถวนั้นส่งข้อความมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์ว่าตอนนี้
ไฟฟ้าใช้ได้แล้วหรือยัง หรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมก็ส่งมาได้นะครับ